ขึ้นในโรงพยาบาลแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

เจ้าหน้าที่เขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะมีทำลายข้าวของด้วยนะคะ
คะ

มาคุยกัน สื่อช่องของข่าว ช่องนะมาคุยกับผม
โอ้โหเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่
เขาก็ตกใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรำคุณผู้ชม
เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกาที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เขาดูแบบเมาอลวาด
ทำลายข้าวของในโรงพยาบาลแบบนี้
เราก็เลยอยากรู้ไงว่าเหตุการณ์ที่เขาเกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาเป็นอะไร
วันนี้สอบถามไปยังนายแพทย์ธวัชชัยมากมล
ผอโรงพยาบาลพุทธไทยสงศ์ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้
ผู้ชายคนนี้เขาล้มในห้องน้ำมาแล้วก็มีเลือดกำดาวไหล

ทีนี้คุณหมอก็วินิจฉัยเบื้องต้นว่า
คนไข้นะได้รับบาดเจ็บทางศีรษะมีประวัติหมดสติ
อกจากนี้ก็มีอาการเมาสุราด้วย
ก็เลยทำให้มันแยกยากคุณผู้ชม
ว่านี่คืออาการทางระบบประสาทมาจากการเมา
หรือมันมาจากการได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
ก็เลยมีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลบุรีรำ

ทีนี้ผู้ป่วยก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือค่ะ
จะขอให้น้ำเกลือก็ไม่ให้ความร่วมมือ

เขาก็พยายามจะห้ามแล้วนะแต่ก็ห้ามไม่ได้เลยต้องมีการแจ้งให้ตำรวจเนี่ยเข้าระงับเหตุก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ก่อนที่โรงพักแต่ทีนี้หมอบอกว่า
มาตรวจสแกนสมองดูซิ

วันที่หกเนี่ยทางฝั่งคนไข้คนนี้

ปรากฏว่าพอมาตรวจอ้าวไม่มีอาการทางสมองนี่
แต่เขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
หมอก็อ้าวเย็บแผลที่แตกตรงหัวให้

เดี๋ยวฟังผอโรงพยาบาลนะคะ คงเป็นอาการจากอาการเมาของของเขานะครับ ก็ ก็แล้วก็ด่าทอแล้วก็ทำทุบกระจกประตูกระจก แล้วก็ ทุบ เครื่องวัดความดันอัตโนมัติ
ก็เสียหายนะครับพอรุ่งเช้า ผู้ป่วยก็ หายหายเมานะครับ
หายเมาแล้วก็ แล้วก็อาการทางสมอง ไม่มีนะครับ
แล้วผู้ป่วยก็บอกว่าประมาณว่า
จำเหตุการณ์เมื่อคืนไม่ได้ครับ
โอ้โหอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้รับความเสียหายนะ

ทีนี้ถามว่าโรงพยาบาลทำยังไง
โรงพยาบาลก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตำรวจก็คงจะเรียกตัวผู้ชายคนนี้มาเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย

ตัวที่เขาไปทำลายเนี่ยก็คือเครื่องวัดความดันอัตโนมัติใช่ไหม

ยังไม่รวมกระจกหน้าห้องฉุกเฉินอีก
เดี๋ยวกระจกกำลังประเมินราคาอยู่

เห็นราคาแล้วส่างเมาเลยค่ะคุณผู้ชม